คุณผู้ชมฮาไปดูกรณีของพี่เลี้ยงจุ๋มจนลุกลามบานปลาย
ทำให้ผู้ปกครองมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงเรียนมากมาย
แล้วก็เห็นคลิปที่มันน่าสะเทือนใจที่เกิดขึ้นต่อบุตรหลาน

แต่ว่าล่าสุดวันนี้นะครับทางด้านของเลขาธิการครุสภา
นายดิสกุลเกษมสวัสดิ์ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ
ว่าได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของครูรุษภา
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์
ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
แล้วก็ให้เอาผิดกับผู้บริหารของโรงเรียน
กรณีที่รับผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู

ซึ่งแน่นอนนะครับเป็นความผิดตามพรบสภาครู
และบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อย

แล้วก็พบว่ามีครูที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจำนวนมาก

ซึ่งถือว่าต้องมีการดำเนินคดี
และต้องมีบทลงโทษทางกฎหมายให้เป็นเยี่ยงอย่างด้วย
ส่วนจะต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่เลยหรือไม่นั้น
ก็ต้องดูรายละเอียดรวมถึงคำพิพากษาของศาลด้วยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปหัวกระดายไม่แห้งแล้วฮะ

เพราะว่าผู้ปกครองต่างก็เดินทางไปดูนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจ

จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหพ่อแม่ผู้ปกครองก็ยังทำใจไม่ได้
เมื่อเห็นว่าลูกถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ
นี่แล้วก็มากันลูกลูกก็มานะคุณนะ
พาลูกไปตรวจร่างกายแล้วก็พามาที่โรงพักแห่งนี้
แม่นักเรียนคนหนึ่งเข้าแจ้งความกับครูนี้
ซึ่งเป็นครูสอนศิลปะที่ตบหัวลูกโดยไม่มีสาเหตุนะฮะ
แล้วก็ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ทางเดินไปห้องน้ำของโรงเรียน
หลังจากลูกสาวเล่าให้แม่ฟังบอกว่าถูกจับขังในห้องน้ำ
แล้วก็ถูกหยิกต้นขาจนขาเขียวจนน้องนอนภาวะร้องไห้
โผล่กอดแม่ทุกคืนเลยนะครับ

ที่ถูกครูพี่เลี้ยงแววครูโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ย

คุณเรื่องนี้มันน่าสะเทือนใจจริงนะ

ที่ไปถอดเสื้อผ้านักเรียนกลางห้องเรียน
ที่มีนักเรียนทั้งชายและหญิงกว่าสี่สิบคน
เพราะว่าน้องปัสสาวะรถกระโปรง
แล้วครูก็จับถอดกระโปรงตรงนั้นเลย

พ่อบอกว่าไม่คิดเหรอว่าเด็กเขาก็อายเป็น
และอีกอย่างนะครูจับถอดกระโปรงเสร็จ
ใส่ชุดใหม่โดยที่ไม่พาน้องไปล้างตัว
พ่อเคยคุยกับน้องแล้วก็ดูตรงต้นขาน้อง
ปรากฏว่าน้องเขาคัน จนเป็นผื่นเป็นแพ้
ก็นี่ไงปัสสาวะแล้วก็ไม่ได้ล้างด้วย

ก็นึกว่าน้องแพ้อะไรหรือเปล่า

ก็รู้เลยว่าลูกถูกกระทำแบบนี้ไม่ได้ล้างตัว
แล้วก็อีกอย่างหัวอกลูกก็คงอายเหมือนกัน
ตอนที่ถูกจับแก้ผ้ากลางห้องนะฮะ
ถูกต้องค่ะส่วนพ่ออีกคนนึงเนี่ยนะคะ
ที่น้องเรียนอยู่ห้องครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
คุณผู้ชมดูสิรอยที่วงเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้กับนักข่าวฟังว่าลูกของคุณพ่อถูกครูทุบหลัง
ตอนที่กำลังเข้าห้องน้ำทำให้ลูกสาวเนี่ยกลัวไปเลยนะ
กลายเป็นเด็กที่ชอบอั้นฉี่ไม่อยากจะเข้าห้องน้ำแล้ว
แล้วตอนนี้เนี่ยนิสัยของลูกเนี่ยก็ก้าวร้าวขึ้น
ที่บ้านเนี่ยนะคะ มีลูกคนเล็กอีก
กลายเป็นว่าน้องคนนี้ชอบไปตีน้อง
แล้วก็โยนสิ่งของคว่างปลาสิ่งของกลายเป็นเด็กก้าวร้าว
อันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่บอกมาว่าสังเกตเห็นเลย

ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากได้ลูกคนเดิมกลับคืนมา
นี่แหละฮะการจะดูแลจิตใจของเด็ก
ทางด้านของแพทย์หญิงวิมลรัฐวันเพ็ญ
รองภูมิในการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์นะฮะ
ก็แนะนำแนวทางสำหรับผู้ปกครองเพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ

ให้ลูกรู้สึกว่าปลอดภัยเมื่ออยู่กับพ่อแม่
เลี่ยงจากการไม่ขู่ซ้ำหรือว่าโมโหซ้ำ

รวมถึงไม่ถามซ้ำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กบ่อย

มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองบางคนอัดคลิป
หรือไม่ก็ถามลูกต่อหน้าสื่อบอกว่า
โดนอะไรเป็นยังไงลูกเล่าให้ฟัง
พอตามภาษาเด็กก็จะหันไปเล่นอะไรอย่างอื่น
คุยเรื่องอื่นแม่ก็บอกเดี๋ยวก่อนลูกเล่าให้ฟังก่อน

คุณหมอทางสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนคริน
ว่ามันจะเป็นการตอกย้ำในเหตุการณ์ที่เลวร้าย
แล้วก็ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องรีบส่งลูกไปเรียน
ถ้าหากยังทำให้เขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยอยู่นะครับ
ส่วนใครที่ลูกซึมซับพฤติกรรมก้าวร้าว
จากการถูกครูทำร้ายถูกครูลงโทษ
แล้วพฤติกรรมที่ซึมซับมา เอามาใช้กับคนในครอบครัว
เช่นเรียกชื่อพ่อแล้วไม่หันก็เลยเดินไปตบหน้าพ่อ
อันนี้คือเด็กจะเข้าใจนะว่าการทำแบบนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้อง
หรือว่าอาจจะไปดึงหูแม่แต่บอกว่ารักแม่

ใช่ทีนี้พอเด็กเป็นแบบนี้แล้ววิธีการยังไงคุณ
ที่จะสอนเด็กใหม่จะทำยังไงปลูกฝังเด็กใหม่
ให้เขาเข้าใจใหม่ว่าสิ่งที่เขาเคยเข้าใจมันไม่ถูกต้อง

จิตวิทยาบอกว่าต้องสอนใหม่ต้องแก้ไข
ต้องให้เขารู้ว่าสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้

พ่อแม่ต้องดูแลจิตใจของตัวพ่อแม่ก่อนด้วย

เพราะพ่อแม่หลายคนอาจจะเกิดความรู้สึกผิด
และโทษตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องลูก
แล้วก็ปล่อยให้ลูกไปอยู่กับคนที่มาทำร้ายเนี่ย
พ่อแม่เข้มแข็งก่อนและทำให้ลูกนั้นเข้มแข็งตามนะครับ

ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่โรงเรียนสารศาสตร์

ปรากฏว่ารอปภก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน
เข้าไปด้านในแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
โดยแจ้งว่าต้องมีหนังสือขออนุญาตอย่างเป็นทางการ

แต่ทีนี้ครับเราก็ส่องมองบรรยากาศไปนะฮะ
ก็พบว่ามีผู้ปกครองก็ไปส่งบุตรหลานตามปกติ
เพราะว่าโรงเรียนเขาก็มีหลายระดับชั้นนะนะคุณนะ
ตั้งแต่ก่อนอนุบาลด้วยซ้ำเนอร์เซอรี่ไปจนถึงมหกนู้นเลย